ไหนก็เปิดหน้าเจ็ดแล้วค่ะเห็นอีกหนึ่งข่าวอันนี้
คิดค้นยาคุมกำเนิดสำหรับผู้ชาย
อันนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับผู้หญิงไหมพี่หนูอยากรู้

ยาคุมหมายถึงว่าก่อนจะมีอะไรจะต้องกินยาคุมเหมือนผู้หญิงอย่างนี้

เขาบอกว่านอกเหนือจากสิ่งที่ผู้ชายจะสวมถุงยางอนามัยป้องกันคู่นอนตั้งคันแล้ว
กันเนี่ยฉันยัง พูดอยู่เนี่ยอัน นั้นเป็นเรื่องนั้นแต่อันนี้เนี่ยเป็นวิธี

ก็เวลาเขาแจกก็เอาไปใส่น้ำลูกโป่งแล้วก็เอาไปเล่นไงคะ

อินโนเซนต์น่ารัก

หล่อนก็มาเป่าลูกโป่งเล่นหรือกันถ้าหล่อนใช้ไม่เป็นแอปขนาดนั้นนะ
โหแค่ไปซื้อในเซเว่นหรือไปซื้อตามหนอร้านไม่กล้าเข้าไปเลยค่ะ

เขาบอกอย่างนี้สวมถุงยางอนามัยเนี่ยเป็นแบบวิธีธรรมดา

แต่ตอนนี้เนี่ยมีนักวิจัยได้คิดค้นยาคุมกำเนิดชนิดใช้ฉีดนะคะ

สรรพคุณนี่ก็คุมกำเนิด ใช่เป็นแบบว่าคุมกำเนิดได้ ฉีดยาเหรอ
อาจจะนับว่าเป็นยาคุมกำเนิดที่ใช้กับผู้ชายขนาดแรกเลยทีเดียว
ขณะที่ยาคุมกำเนิดที่ผู้หญิงใช้อยู่มีมากมายหลายขนาดมาก
แล้วก็ฝ่ายหญิงก็เป็นคนสกัดตะลุมตุ้มป่องของตัวเอง
ไม่ให้ตั้งท้องออกมามันมีหลายวิธี
แต่ในการทดลองเนี่ยเพื่อดูความปลอดภัยและประสิทธิภาพ
วิจัยได้ฉีดยาคุมกำเนิดให้กับผู้ชายวัยชะกันนะคะ
อายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปีจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน
ปรากฏว่าสามารถที่จะคุมกำเนิดคู่ขาไว้ไม่ให้ตั้งคันนะ ยี่สิบหก สัปดาห์

แต่เขาบอกว่ายานี้ยังมีข้อเสียก็คือว่า

เช่นเจ็บปวดตรงจุดที่ฉีกเข้าไป
กล้ามเนื้อมีสิวขึ้น
แต่บรรดาอาสาสมัครไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าก็บอกเต็มใจมากนะคะที่จะใช้มัน
คือยังไงก็แล้วแต่เป็นคุมกำเนิดจะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาตอนหลัง

เรื่องไม่ท้องแต่โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ได้คุม

โรคที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ก็ไม่ได้คุม